แต่ถ้าเมาแล้วจะหาที่นอนก็ต้องนอนให้เป็นที่เป็นทางนะฮะ

เหมือนคุณลุงคนนี้ที่นครศรีธรรมราชอันนี้ก็ไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
แจ้งนะครับผู้ป่วย ไม่แต่ว่าผู้ป่วยว่าคุณหมอนะครับนอนอยู่กลางถนนเหลียบรางรถไฟนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ทำงานเก่ากายกลัวโควิดนะครับ มาลง เฮ้ย ลุง ลุงเป็นเปลือ เมาหรือว่าเป็นเปลือ ฮะ ทีแรกกู้ภัยได้รับแจ้งก็ไม่แน่ใจว่าป่
หรือเมา จะเป็นเรื่องของโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ ก็เลยต้องตะโกนเสียงดังถามว่าหลับหรืออะไรหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ค่ะ โหแล้วการหลับลึกจริงๆนะ สุดท้ายไปไปมาๆเนี่ยเมานะฮะ ลุงอายุหกสิบแล้วครับทุกผู้ชมครับตรงนี้เป็นถนนเลียบทาง
รถไฟตะมนต์ปากแพรกที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ

พอปลุกขึ้นมาได้เนี่ยนะ

แม่จะถามชื่อนามสกุลอะไรจะได้รู้ว่าเออไปส่งบ้านที่ไหน

สุดท้ายเนี่ยต้องยกขึ้นมานะ
แล้วเอาแกไปนอนที่สาราข้างทางสาราริมถนน

รถมานี่แบบโอ้โหเหยียบเข้ามานี่ยุ่งเลยเนี่ย

แล้วพาไปนอนอยู่ที่สาราข้างทางนะครับ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าลุงคนนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะ
แต่เอาเป็นว่าแกจะเมาล่ะแล้วก็นอนหลับอยู่แถวนี้เป็นประจำ

ส่วนมากจะนอนที่สาราริมถนน
แล้วพอส่างเมาแกก็จะเดินออกจากสาราไป

ชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยมากู้ภัยก็เนี่ยฮะ
สุดท้ายก็เลยอุ้มแกไปส่งที่เดิม

เอาคุณลุงคืนนี้ยังไงก็เพลาหน่อย

ก็หาที่หาทางนอนให้ดีนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะ

จริงค่ะไม่ไหวแบบไม่ไหว